คุณผู้ชมคะมาดูปัญหาคลาสสิก เล่าให้ฟังบ่อยเลยเรื่องลักษณะแบบนี้
ครับ อ่า ปัญหากับเพื่อนบ้าน ปัญหาโลกแตก
ไม่รู้จะยังไงดีครับคนที่เขาให้ข้อมูลเขาบอกว่า
เพื่อนบ้านเขาเนี่ยเป็นดารา ดาราเลยเหรอ
ดาราดังด้วยแบบรั้วติดกันเลย
มีเพื่อนบ้านเป็นดาราดังเขาบอกว่าแต่ดาราดังคนนี้
เวลาทำกับข้าวเวลาทอดอะไรแล้วเหลือน้ำมันอะครับ
สาดเข้ามาที่บ้านเขาแล้วโดนต้นไม้โดนฝ้าโดนอะไรเต็มไปหมดเลยอะ
แล้วเป็นปัญหาแบบนี้มาสักระยะหนึ่งแล้วครับ
เดี๋ยวลองไปดูเหตุการณ์กันหน่อยค่ะ ประตูเนี่ยน้ำมันเนี่ยเห็นไหม
ละอองนั่นละอองเลยหมดเลยเนี่ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยเนี่ย
เนี่ยแล้วที่ผมยืนเนี่ยคือกลิ่นเหมือนกลิ่นน้ำปลา
เหมือนกลิ่นเหมือนเนี่ยเนี่ยนะฮะโดนไปบนบนฝ้านิดหน่อย
แล้วก็โดนวงกบเนี่ยเยอะมากหน้าต่างเนี่ยเหมือนตั้งใจฉีดประตูเปิดสองบานเนี่ยนะ
เนี่ยดูดิเนี่ยเนี่ยคือกลิ่นแบบ ทอดอาหารนะนะนะนะนะ
เนี่ยนะเนี่ยสูงขนาดนั้นนะฮะระยะน่าจะประมาณสักสองเมตรหกสิบ
สองเมตรห้าสิบนะเนี่ยเนี่ยเนี่ยคุณดูสิ
เหลืองเหลืองเห็นไหมที่ผมจับเนี่ยมันไม่ใช่น้ำมันน้ำรดน้ำต้นไม้นะ
เนี่ยมันฉีดมาดูนะ คุณดูนะ นิ้วผมแห้งๆนะ เนี่ยใบใหม่นะ ใบใหม่นะ
เนี่ย เนี่ยนะ ต้นไม้เนี่ยที่เห็นมันมันวาวๆเนี่ยนะครับ เนี่ย โดนหมดเลยนะ
แล้วก็มาโดนที่แอร์นี่ฮะแอร์นะนี่นี่แต่แอร์มันร้อนมันเลยแห้งไปแล้วเนาะ
ผมไม่อยากกล่าวหาใครนะแต่ผมเชื่อว่ามันมาจากตรงนู้น
เพราะตรงนั้นเป็นไปไม่ได้ข้างหลังเป็นป่า และนี่คือรอบที่สามที่เกิดขึ้นนะครับ
ผมอยู่เห็นเป็นพยานได้ ดูตรงนี้สิเห็นไหมว่าใบไม้ตรงเนี้ยใบไม้ตรงเนี้ย ตายหมดเลย
มุมเนี้ยโครงเนี้ยไปหมดเลย นี่ค่ะผู้เสียหายบอกว่าเขาก็สงสัยว่าเป็น
คนสนิทของดาราดัง อืมแล้วก็สาดน้ำมันใส่บ้านเขาแบบนี้
เวลาทอดอะไรเสร็จแล้วแบบเนี่ยเขาบอกมีคราบแบบเป็นหลักฐานชัดเลยอะ
อันนี้มันสาดข้ามรั้วถึงขั้นมาถึงประตูบ้านเลยเหรอ อืม เขาบอกเข้าหลายอย่าง อืม
ผนังเพดานประตูคอมแอร์ ต้นไม้เขาก็ตายอะไรอย่างเงี้ย อุ้ย
ไม่แต่คนทำกับข้าวแล้ว เวลาจะทิ้งน้ำมันที่ใช้แล้วอะไรแบบ
ถึงขั้นสาดเข้าใส่บ้านเพื่อนบ้านอย่างนี้เลยเหรอ เดี๋ยวเราต้องมาถามค่ะ
แต่เอาละคือมันเห็นคราบน้ำมันแหละตามที่เขาชี้ให้ดูนั่นแหละใช่ไหม
ใช้เป็นนามสมมุตินะคะคุณหนุ่มนะคะเป็นแฟนเจ้าของบ้าน
เป็นคนถ่ายคลิปนะคะครับบอกว่าตอนสายสิบหกสิงหาคม
บ้านเนี่ยเลอะเทอะไปหมดเต็มไปด้วยคราบน้ำมันเหมือนแบบเพิ่งทอดปลาเสร็จ
ผนังบ้านที่ติดกับครัวด้านนอกมุ้งลวดคอมแอร์ต้นไม้
คือบางจุดนี่คือต้นไม้ตายไปเลยอะค่ะเขาบอกว่าเป็นฝีมือใครไปไม่ได้
จากเพื่อนบ้านที่เป็นคนสนิทดาราดัง อยู่รั้วติดกันเลย
ไม่แน่ใจว่าเขาจะสาดหรืออะไรอะแต่มันเนี่ยเปื้อนเต็มบ้านแบบเนี้ย
แล้วไม่ใช่ครั้งแรกด้วยนะ รอบที่สามแล้ว ที่ผ่านมาก็เคยมีกรณีพิพาทกันมาก่อนด้วย
ครับ อันนี้คือประเด็นเริ่มต้นนะคะ อ๋อเขาเคยมีกรณีพิพาทกันอยู่
เราก็เลยส่งคุณระวีการแก้ววิจิตทีมข่าวของเราไปที่บ้านของผู้เสียหายค่ะ ครับ
ก็มีการทำความสะอาดคราบน้ำมันออกไปแล้วนะคะต้นไม้ข้างบ้านก็ตัดออกไปแล้วนะคะ
ทีนี้ค่ะ ก็ได้คุยกับตัวผู้เสียหาย เขาเล่าให้ฟังแบบนี้
ปัญหามันเกิดขึ้นหลายครั้งแล้วครั้งแรกเนี่ยตั้งแต่นู้นเลยก่อนโควิดสิบเก้า
อยู่ดีดีเห็นว่าพื้นทางเดินคราบน้ำมันเต็มเลยอะ ครับ
ครั้งที่สองปีที่แล้วปีสองพันห้าร้อยหกสิบสาม
เสื้อยืดสองตัวที่แม่บ้านซักตากเอาไว้อยู่ดีๆเปื้อนน้ำมันเต็มเลย
คือต้องเอาเสื้อทิ้งเลยนะคะ ตอนนั้นก็เลือกที่จะเฉย
ไม่อยากจะมีปัญหาอะไรกันครับรอบสามรอบนี้โอ้โห
มันเยอะสุดแล้ว สิบหก สิงหาคมที่ผ่านมานี่เอง สิบเอ็ด โมง
แม่บ้านเจอคราบน้ำมันจากการทอดอาหารคาว แล้วมันกระเด็นเต็มเลยอะ
แนวประตูครัวหลังบ้านนะคะบานเลื่อนผนังมุ้งลวดต้นไม้
คอมแอร์มีคราบน้ำมันเต็มไปหมด คุณหนุ่มนามสมมุติเล่าให้ฟังเพิ่มเติมว่า
บ้านหลังนี้อยู่กับแฟนสาวมาสองปีกว่าแล้วค่ะ ครับ
รู้จากแฟนว่าก่อนหน้านี้เพื่อนบ้านเคยต่อว่าแม่บ้าน อืม
ว่าทำอาหารส่ง กลิ่นลอยเข้าไปบ้านเขา เจาะลึกลง ไปอีกถ้าจะถามว่าแล้วเมนูอะไรที่ทำบ้างที่ไม่ใช่บ้านผมผมมาอยู่แล้วผม ผมเดือดร้อนผมเห็นคนที่ผม ดูแลผมรัก มัน มันไม่ว่า
ครับ ก็มีผัดกระเพราไข่เจียว พอมีกรณีกัน
ทางบ้านเขาเนี่ยก็ทำที่ปิดกั้นขึ้นมาไม่ให้กลิ่นไปรบกวนบ้านเพื่อนบ้านแล้ว
แต่เพื่อนบ้านก็ยังไม่รามือ ก็เนี่ยค่ะก็เห็นจากรอยคราบน้ำมันอะ
เขาไม่แน่ใจว่าเป็นการฉีดให้ฟุ้งกระจายหรือเทโดยไม่ได้ตั้งใจหรือยังไงไม่รู้
ครับไม่รู้ว่าฉีดหรือลาดหรือเทแต่มันกระเด็นฟุ้งไปหมดเลย
ก็เลยสันนิษฐานกันว่าอาจจะทำตอนกลางคืนอะไรแบบนี้หรือเปล่าเวลาไม่มีคนเห็น
ก็ไปดูกล้องวงจรปิดนะคะ กล้องวงจรปิดไม่สามารถบันทึกภาพอะไรเอาไว้ได้
เพราะว่ากลางคืนทางเดินข้างบ้านปิดไฟแล้วก็ต้นไม้มันสูงคลุมหมดเลยอะค่ะ
ซึ่งการกระทำของเพื่อนบ้านเนี่ยสื่อให้เห็นว่านี่มันสร้างความเสียหายเดือดร้อนนะคะ
ก็เลยมองว่าเขาจงใจหรือเปล่าเขาตั้งใจที่จะสาดน้ำมันมาหรือเปล่า
เหมือนกับว่าก็มันมีปัญหาตั้งแต่ต้นที่บ้านเขามีแม่บ้านทำกับข้าวแล้วกลิ่นโชยไปบ้านเพื่อนบ้าน
แต่เขาก็พยายามแก้ปัญหาให้แล้วนะมันควรจะจบสิไม่ควรที่จะโอ้โหมาเอาน้ำมันสาดกันแบบนี้
เขาก็เลยบอกแบบนี้นะคะว่าคือต้องตัดสินใจลงบันทึกประจำวันเอาไว้แล้วล่ะ
ที่สอนอธรรมศาลานะคะ หลังเกิดเรื่องจริงๆแล้วก็มีโอกาสเจอกันนะ
มีโอกาสเจอกันก็ถามนะแต่เพื่อนบ้านบอกว่าไม่ได้ทำค่ะคุณผู้ชม
เพื่อนบ้านบอกว่าจะทำไปทำไม ก็เลยถามไปว่าเอ๊ะหรือคนอื่นทำหรือเปล่า
คนสวนหรืออะไรคนที่อยู่ในบ้านเธอหรือเปล่า ครับ
อีกฝ่ายยืนยันว่าเป็นไปไม่ได้แล้วก็ไม่ได้ทำ
เรื่องมาทั้งคู่เขาก็มาเห็นแต่เขาก็ ผมก็ชี้ตามจุดเกิดเหตุแล้วผมถามว่าพี่ทำหรือเปล่า
ครับผมจะทำทำไมเขาพูด คุณก็น่าจะรู้ว่าที่เกิด เอ่อ
ข้อพิพาทในอดีต ระหว่างบ้านผมกับบ้านในอดีต
คุณน่าจะทราบดีไม่ใช่เหรอ ผมจะมาทำให้มันมีเรื่องทำไม
ผมไม่อยากมารับรู้ใดๆเกี่ยวกับบ้านนี้เอ่อ
ผมไม่เชื่อในเรื่องของมนุษย์ร่องหนในหนังที่ผมดู
หรือว่าในผีพรายที่จะต้องเอาน้ำมันปลาทู มาสาดประจำว่าเพื่อนบ้านบ่นว่า
คุณทำกับข้าวเหม็น รบกวนฉันหยุดทำเดี๋ยวนี้ กดกิ่งหน้าบ้านรัวๆๆๆไป
แล้วก็เอาท่อควันหันออกไปทางป่าหลังบ้านเราไม่ได้หันไปข้างบ้านเขาเราทำครัว

ซี แผ่นฟิวเจอร์บอร์ดกั้นทุกอย่างมาให้นั่น คนที่ทำ ผีที่ทำ มนุษย์ที่ทำหรือ
โจรที่เข้ามาทำทำตอนผมหลับตอนยามวิกาลและตั้งใจให้กล้องไม่เห็นเพราะว่าพุ่มไม้มัน

อินฟราเรดแล้วผมจะติดเพิ่ม ผมอยากให้ทุกคนมารับทราบและมาประจันหน้าผม ผมต้องการเจอเขา ผมต้องการถอดหน้ากากแล้วเจอเขา เขากล้ามาไหม สองคนน่ะ หรือมาคนเดียว
ก็ได้ ค่ะ อืมมาสิแล้วเรามาคุยกันดีๆ ขอให้ครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้าย

อืมอืม
คุณหนุ่มนามสมมุติบอกว่าเขาก็แจ้งไปทางนิติบุคคลของหมู่บ้านนะคะ
ก็ให้มีการลงลายลักษณอักษรอะไรกันไว้
แต่มันก็ยังไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่นัก

ตัดต้นไม้ของเพื่อนบ้านที่ล้ำเข้ามา
เขาก็ยอมตัดต้นไม้บ้านเขาเองด้วย
คือเพื่อนบ้านก็เข้ามาถึงในบ้านของคุณหนุ่ม
แต่ว่านิติบุคคลหมู่บ้านก็อยู่ในเหตุการณ์

แบ่งผมเขาผมเขาผมเขา พูดอะไรผมไม่ได้ไม่พูดอะไรครับผมพูดอะไร ไม่ได้รู้ว่าพูดอะไร ทำแล้วยอมรับ กลิ่นกลิ่นกับข้าวอะ กลิ่นกับข้าวบ้านนู้นเขาก็ ยอมรับก็ยศก็ดีเหมือนกัน

เนี่ยปิดหมดเลยช่องเนี่ยเล็กก็ปิดหมดแล้วค่ะไม่มีกลิ่นออกไปแล้วค่ะ
ส่วนแฟนสาวของคุณหนุ่มนะคะ

เขาบอกว่าเมื่อสามปีก่อนเพื่อนบ้านรายนี้

แล้วก็บอกว่าหยุดทำกับข้าวได้ไหม

เธอบอกว่าเธอทำไข่เจียวนะ
มันก็ไม่ได้กลิ่นแบบโอ้โหจะเหม็นอะไรขนาดนั้น

คุณแม่อายุเจ็ดสิบกับน้องชายมาเยี่ยมบ้าน

บอกว่าให้หยุดทำเดี๋ยวนี้กลิ่นอาหารเข้าบ้าน
แต่พูดไม่ดีจนต้องเรียกตำรวจมาค่ะ
พอตำรวจมาเพื่อนบ้านกลับจบเรื่องอย่างง่ายเร็ว

เธอเองก็ปรับปรุงครัวนะคะ

จะได้ไม่มีปัญหาเรื่องกลิ่นอีก
อีกฝ่ายก็เหมือนกับจะมาปรับความเข้าใจ

กอดกันปรับความเข้าใจกันก็นึกว่าจบ
แต่หลังจากนั้นทั้งแม่บ้านคนสวน
ก็จะโดนเพื่อนบ้านคนนี้ ด่าตลอดเลย
สองสามปีมาเนี่ยโดนด่าตลอด
ไหนจะเทน้ำเสียงดังละอองน้ำ
เธอก็เริ่มคิดหนักแล้วว่าจะเอายังไงดี
ไม่อยากจะมีปัญหากับเพื่อนบ้านเลยจริง
เพราะตอนนี้รู้สึกแบบไม่ปลอดภัย

แม่ก็พูดดีอะนะ แต่เขาก็เขาก็ด่ากลับมาด่ากลับมา

มึงไม่ได้อยู่บ้านนี้มึงไม่ต้องมาพูด
แล้วก็ด่าว่าอี อีดอกไม้สีทองอะก็ด่าแบบนี้

พอตำรวจมาก็จะมาก็เข้ามาดู
ตำรวจก็บอกว่ามันก็ปกติมันทำอาหารนะ
เขาก็บอกว่าเอองั้นไม่เป็นไรแล้วก็แล้ว

เข้ามากอดเราก็คิดว่าดีกันแล้ว

อันนี้ในมุมของทางบ้านหลังนี้นะฮะ เราก็ต้องรอฟังทางฝั่งอีกบ้านหนึ่งด้วย ใช่ค่ะ
ข้อเท็จจริงมันจะเป็นยังไงกันแน่ เผื่อจะชี้แจงอะไรเพิ่มเติมก็บอกเราได้นะฮะเพราะเราก็ยังไม่ทราบหรอกว่าเขาเป็นใคร ใช่ไหมฮะก็ฟังแต่ทางมุมนี้เท่านั้นแหละ ค่ะ ใช่
ส่วนแม่บ้านของบ้านนี้วันนี้เขาก็พาเราไปดูว่าเออ

บานเลื่อนกั้นเวลาทำกับข้าวปิดไม่ให้กลิ่นออกอะไรพวกนี้นะครับ
นิติบุคคลของหมู่บ้านบอกว่าคือเรื่องนี้มันก็เป็นปัญหาส่วนตัว
ระหว่างลูกบ้านสองหลังนะ มันไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องพื้นที่ส่วนกลาง
ซึ่งก็ไม่รู้ว่าเขามีปัญหาอย่างอื่นกันมาก่อนหน้านี้หรือเปล่า
ส่วนทางฝั่งบ้านคู่กรณีเนี่ยเขายืนยันว่าเขาไม่ได้ทำไอ้แบบสาดน้ำมงน้ำมันอะไรพวกนี้นะครับ
เอาเป็นว่าทางนิติบุคคลหมู่บ้านบอกว่าเดี๋ยวจะให้ทั้งสองบ้านเนี่ยเขามาคุยกันก็แล้วกัน
จะพยายามเป็นคนกลางให้ให้มาเจรจากลายเกลี่ยหาข้อสรุปร่วมกันนะครับ
ส่วนจะตกลงกันได้หรือไม่ได้อะไรอย่างไรเนี่ยนะก็คงต้องว่ากันอีกทีนึง
เพราะทางนิติบุคคลของหมู่บ้านเนี่ยเขาบอกว่าเจ้าของบ้านผู้เสียหายเนี่ย
เขาไปแจ้งความลักษณะลงบันทึกประจำวันที่สอนอ
รมศาลาเขาไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้แล้วนะครับก็ต้องรอดูกันต่อไป อืมนะคะก็รอฟังคำชี้แจงจากเพื่อนบ้านดูอีกทีก็แล้วกันนะคะเขาบอกว่าเป็น คนสนิทดาราดังอย่างเงี้ย ไม่รู้ ครับ ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น